ผู้หญิงใจเย็นก่อนเถอะค่ะระวังสุขภาพด้วย
ไม่น่าล่ะก่อนหน้านี้หยวนเป่าถึงได้ดูแปลกๆ
ข้าเคยให้โอกาสนางไปหลายครั้งแล้ว
แต่นางกลับรักแต่จินหยวนเป่าแค่เพียงคนเดียว

กระทั่งตายนางก็ไม่กลัว ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวัน
พุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง 都不必太在乎。